ตอนยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเวลาจะอาบน้ำ
วันที่มันหนาวหนาวมากคุณทำไงกัน ไม่อาบ คุณ เด็ดขาดมากเลยอะ เฮ้ยปุ้ย ปุ้ยออกทีวีเลย พูดเล่น

ผมจะตอบแบบนี้คุณทำยังไงคุณทำยังไง แล้วก็เอาเอาไปน้ำไปผสม ต้องไปต้มเอาใช้เตาแก๊สเอา กัน
เหมือนกันเราทำเหมือนกัน อะไรนะ ไม่ใช่นะพูดเล่นเมื่อกี้
คุณผู้ชมเชื่อไปแล้วนะฮะแต่บ้าน
เขาทำแบบนี้เอามาดูว่าเขาทำแบบไหนนะครับไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เฮ้ย อันนั้นเหล็กเหรอคะ เผาเหล็ก เผาเหล็กเพื่อให้ร้อนแล้วน้ำ ผ่าน เหล็ก มันเป็น ท่อ อะ อะมันคือนวัตกรรมเออเออทำให้ปุ้ยชุดหนึ่งนะฮะอุปกรณ์มีอะไรบ้างมีเตาอั้งโล่ท่อเหล็กสายยางถังน้ำ
หลักการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นแบบบ้านนี้ไม่ยากครับเริ่มต้นก็หาฟืนหาถ่านมาก่อน
ก่อไฟในเตาซะพอเตาร้อนได้ที่ยกมาไว้ในห้องน้ำจากนั้นก็เอาสายยางเนี่ยนะครับต่อเข้ากับก๊อกน้ำ
แล้วก็ให้มันมาผ่านท่อนเหล็กอีกทีนึงต่อกับสายยางอีกข้างหนึ่งเนี่ยสายยางไปต่อท่อนเหล็กเห็นไหม
แล้วก็ไอ้ส่วนน้ำที่เปิดน่ะก็ให้มันผ่านไอ้เตาอ้างโล่มาตรงปลายเราก็จะได้น้ำอุ่นหยดลงในถังครับพี่ต้น
ก็บอกว่าบ้านอยู่ราชบุรีแล้วราชบุรีตอนนี้หนาวนะหนาวหนาวจนลูกไม่ยอมอาบน้ำ
สามีก็เลยทำยังไงอยากจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแต่บางคนก็สงสัยว่าทำไมไม่ต้มน้ำร้อนเทแบบที่พี่ต้นทำ
คือตอนนั้นเนี่ยคือคนมันอยากจะคิดนะนะคือผู้หญิงก็เล่าบอกว่านะฮะภรรยาก็เล่าบอกว่า
เนี่ยสามีเนี่ยก็อยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาประดิษฐ์เองคิดเองเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบบ้านๆหนึ่งเดียวในราชบุรีนะครับ
พี่ครับพี่พอมีอีกสักชุดไหมครับทำส่งมาให้ปุ้ยหน่อยครับปุ้ยมันจะได้อาบน้ำหน่อยครับ
ตอนนี้อาบแล้ว อาบแล้วอาบแล้วมีเครื่องเติมน้ำอุ่นแล้ว
เวลาคนหนาวเราก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้นะฮะหรือมีผ้าห่ม